เมื่อวานนี้ชาวอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่
เขาก็ไปตรวจสอบสิ่งแปลกปลอมคล้ายกับกิ้งกือในปลากระป๋องยี่ห้อหนึ่งนะคะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะบริษัทผู้ผลิตก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้แล้วนะคะ
เขาไม่ไปมือเปล่าเขานำปลากระป๋องไปมอบให้กับผู้ซื้อด้วยค่ะ

กรณีที่ชาวบ้านหมู่ที่สองตำบลห้วยยูงอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่
พบสิ่งแปลกปลอมลักษณะคล้ายกับกิ้งกืออยู่ในปลากระป๋องยี่ห้อหนึ่ง
ขณะที่กำลังเปิดเพื่อที่จะทำเมนูข้าวผัดปลากระป๋อง
โดยซื้อมาจากร้านขายของชำในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะวันนี้เจ้าหน้าที่บริษัทผู้ผลิต
ก็ได้เดินทางไปตรวจสอบสิ่งแปลกปลอมดังกล่าวแล้วนะคะ

แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่เคยพบกับสิ่งแปลกปลอมในลักษณะนี้มาก่อน
ฟังเสียงเจ้าหน้าที่บริษัทผู้ผลิตกันค่ะ
เอาตัวอย่างกลับนำไปวิเคราะห์

เพราะว่าสิ่งนี้ไม่เคยเจอมาก่อนครับ

ก็จะนำสิ่งแปลกปลอมนี่แหละค่ะไปตรวจสอบที่โรงงานผลิต

พร้อมกับมีการมอบปลากระป๋องจำนวนหนึ่งให้กับเจ้าของบ้านอีกด้วยค่ะ
ด้านนางสาวกาญจนาปานศรีอายุ ยี่สิบ ปี

ต้องการให้ทางบริษัทผู้ผลิตตรวจสอบว่า
สิ่งที่พบสิ่งที่แปลกปลอมนั้นคืออะไร
เพื่อให้เกิดความชัดเจนกับผู้บริโภคมากขึ้นค่ะ
ก็เลยได้ปลากระป๋องไปกินเพิ่มนะคะ